ไก่ไปเรียบร้อยไปช่วยตามหาหน่อยว่าตัวที่เขมือบไก่เนี่ยตัวอะไร
ไปมามาบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับหนึ่งสอง นะคะ
มาเลยมาแบบนี้พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่าพบตัวนี้ โอ้โห
งูเหลือมแล้วเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ด้วย
ที่มันบุกเข้าไปจะเขมือบไก่ในเล้าที่เขาเลี้ยงไว้

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบบึงรถมาทันทีเลยหลังจากได้รับแจ้งนะคะ
มาถึงแล้วก็เจองูตัวใหญ่แบบนี้จริงมาพร้อมอาวุธครบมือเลยเห็นไหม
แล้วงูตัวนี้มันขนาดใหญ่มากคือตัวมันยาวประมาณสี่เมตรคุณ

ใหญ่มากเลยนะแล้วมันขดตัวอยู่ใต้หลังคาภายในเล้าไก่

ท่าทางมันคงจะรอแบบโอกาสดีจังหวะดีแล้ววาบ

แล้วคุณดูมันพันคานอย่างเหนียวแน่น

เดี๋ยว คุณคุณจองอยู่บนนั้นนานแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมลงมา ไม่ใช่

มันต้องลงมาค่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านคุณพี่ธนกรหอมวงเขาบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยนะเดินไปที่ต้นกระท้อนที่ปลูกไว้ในเล้าไก่
แถวเล้าไก่อะคุณแล้วเดินไปเดินมาจะไปห่อกระท้อนนึกออกไหมลูกกระท้อนมันออกอะ
แล้วก็ไปเจอเนี่ยเนี่ยคุณดูดิ เจอแบบเนี้ยแล้วตัวใหญ่อย่างเงี้ย เออ
แล้วดูวิธีการจับมันค่อนข้างจะดุดันอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
คือเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงไก่ในเล้ามันร้องมันร้องยังไงไหม

อ่าใช่แล้วค่ะแล้วเขาก็ต้องตกใจเพราะโอ้โหสาเหตุที่ไก่มันร้องก็คือ
ไอ้เจ้าตัวเนี้ยวายร้ายที่ตัวยาวสี่เมตรเนี่ยอืม
ตายแล้วคุณค่ะขนลุกขนาดนี้แล้วมันจ้องจะเขมือบไก่ของเขาอยู่อะ
ก็ต้องเนี่ยให้เจ้าหน้าที่มาจับแล้วคุณดูตัวมันสิ
เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาเหมือนจะนานนะคุณแต่เพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเนี่ย
ที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายจับมันก็ใส่ถุงกระสอบ
แล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนธรรมชาติไปนะคะมันวิธีการที่จะนำมันลงมาค่อนข้างทุลักทุเล
คุณเห็นไหม เพราะว่ามันอยู่บนคานด้วยเนาะแล้วเนี่ยแล้วมันดุอะคุณดูดิ ใช่
แรงเยอะแรงมันเยอะนะคะยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านตอนนี้เขาบอกว่าเขาโล่งใจแล้วที่เจ้าหน้าที่มาจับได้
ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะต้องเสียพ่อพันธุ์ไก่ดำไปอย่างแน่นอน เลยโชคดีค่ะนะ จริงๆแหมกว่าจะรู้ตัวอีกทีบางคนไก่หายไปยี่สิบตัวเกือบหมดแล้วเนี่ยว้าย ครับ